เกิดขึ้นช่วงดึกนะคะยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
คือตำรวจสพพระประแดงเขาได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มเด็กแว้นเนี่ย
แว้นแข่งกันบนท้องถนนซอยสุขสวรรค์สามสิบเก้า

ตำรวจเขาก็เลยเอารถออกมามาไล่ตามจับเด็กแว้น
ปรากฏว่าตำรวจเขาบอกว่ามันมีจังหวะหนึ่งอะค่ะ
แว้นที่ขี่รถจักรยานยนต์หนี
เขาขี่ไปปาดหน้ารถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ที่เป็นผู้หญิงมากันสองคนคนหนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อน
ทำให้รถของผู้หญิงคนนี้เขาต้องเบรกกระทัน

ทีนี้ค่ะรถของตำรวจที่ตามมาเบรกไม่ทัน

เขาก็เลยรถล้มกระเด็นกันไประเนรนาศ

คนขี่เนี่ยเป็นธอมคนซ้อนก็แฟนสาวของเขา
และที่น่าเศร้าก็คือแฟนสาวคนซ้อนนะคะ

ใช่แล้วทางครอบครัวบอกว่า
โอ้โหแล้วตำรวจเนี่ยไม่เคยมาเยี่ยมเลย
มีแต่แบบผู้กำกับตำรวจคนที่ขับรถไม่มาเยี่ยม
มีแต่ผู้กำกับมาให้เงินช่วยเหลือมาแค่หมื่นนึง

นางสาวสุธิตาแพงคำอายุยี่สิบปี
คนนี้เป็นสาวธอมเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
นางสาววราพรสุขหอมอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนซ้อนค่ะ
แต่นางสาววราพรเสียชีวิตเมื่อวานนะคะ
และทางครอบครัวบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ

ตำรวจบอกว่าจะดูแลค่ารักษาพยาบาลให้
แต่ตำรวจคนที่ขับรถไปชนยังไม่เห็นเคยมาเยี่ยมเลย

แต่เดี๋ยวจะมีเสียงให้ฟังนะฮะเดี๋ยวท่านรอแป๊บหนึ่ง
อันนี้คือตอนแรกที่ทางครอบครัวบอกแบบนี้
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่าอยากจะให้เรื่องนี้เป็นบทเรียน
ไม่ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ยังไงก็ตาม
แต่ตำรวจก็ต้องระวังไม่ให้คนที่เขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้อิโนอิเน่จะต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
วันนี้ครอบครัวของผู้ตายไปรับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยา

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคู่สร้าง
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
แน่นอนไม่ต้องบรรยายบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแน่นะคะ
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
ได้ไปคุยกับพี่ชายของผู้ตายนายสมปองสุขหอม
พี่ชายบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วไม่ทันตั้งตัว
วันแรกที่รู้ก็คืออาการของน้องสาวไม่ได้หนักถึงขั้นที่

เพราะว่ามีแผลแค่ที่ขาแล้วก็ใส่เฝือกที่คอแค่นั้นเลย
แต่พอวันถัดมา ยี่สิบสี่ ตุลาคม เริ่มมีอาการแน่นหน้าอก
หายใจไม่ออกพอเอ็กซาเรย์เนี่ยลำไส้ทะลุ
เลยต้องรีบผ่าตัดด่วน ยี่สิบห้าตุลาคมวันถัดมานะคะ
แผลผ่าตัดยังเปิดอยู่ยังต้องรอดูอาการ
เพราะว่าของเสียในลำไส้มันแตกออกมาในท้องแล้วอะค่ะ
ตุลาคมตอนนี้หนักเลยไตวายเลือดเป็นพิษ
ความดันต่ำเม็ดเลือดขาวตกชีพจรเต้นช้าลง
คุณหมอพยายามยื้อชีวิตปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตตอนเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
และผู้เสียชีวิต เขามีลูกสาวนะคะ
เรียนอยู่มสี่ค่ะญาติก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องคุยกัน
ว่าลูกสาวของผู้เสียชีวิตจะต้องอยู่กับใคร
ตำรวจให้เงินค่าเดินทางหนึ่งหมื่นบาท
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจคนที่ขับรถไปชนนะคะ

มาขอขมาศพหน่อย เขาก็บอกว่าเป็นแค่สิบตำรวจโท เห็น รองผู้กำกับที่มาคุยกับผมก็ว่า เป็นสิบตำรวจโทเขาบอกว่าคนชนเขาก็เสียใจ เขาว่าอย่างนี้ เขาก็เสียใจเขาก็ร้องไห้ ว่ามันไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ถ้าเขาอยากมาขอเข้ามาก็มามาได้ไม่เป็นไรครับ สิบตำรวจโทที่พี่ชายของผู้ตายพูดถึงเนี่ยคือ
ตำรวจโทสมลักษณ์ทองเขม่นนะฮะ
เป็นผบหมู่งานปราบรามสพพระประแดง
ขับรถยนต์สายตรวจชนรถจักรยานยนต์ในวันนั้นนะครับ
ไล่ตามเด็กแว้นสิบยี่สิบคันได้นะครับ
ส่วนลูกสาวของผู้ตายนะฮะตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีนะครับ
น้องบอกว่าน้องอยู่กับแม่สองคนมาตั้งแต่จำความได้
แม่ก็ดูแลเลี้ยงดูมาแม่เป็นเสาหลักของครอบครัว
เพราะว่าพ่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต
ตั้งแต่ตอนที่น้องยังไม่เกิดออกมา
คือยังอยู่ในท้องคุณแม่นะครับ
แม่ก็ต้องสู้ชีวิตรับภาระดูแลหมดนะครับ
ทั้งเรื่องของบ้านทำงานโรงงาน
ทำงานเสริมพิเศษอีกเพื่อส่งลูกสาวเรียน

น้องบอกว่าก็จะเข้มแข็งให้ได้เท่าแม่

สุดท้ายก็คืออยากให้ตำรวจที่ขับรถชนแม่
มารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าแม่ไม่ได้ทำอะไรผิด

ตอนนี้ก็คืออยากจะได้รับความช่วยเหลือ
คืออยากจะเรียนจนจบปริญญาตรี
ตามที่เคยรับปากกับแม่ไว้

เพราะว่าแม่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ

แล้วทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้

หนูจะไปเอาเรื่องใครก็ไม่ได้ด้วยค่ะ

จะดูแลตัวเองให้ได้เหมือนที่แม่สอนมาค่ะ

ก็คือหนูอยากให้ทางตำรวจ
ส่งหนูให้ได้มากที่สุดจนถึงปริญญาตรีเลยค่ะ
คือที่ญาติของคนเจ็บทั้งสองคนก่อนที่จะเสียชีวิตไปคนหนึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับ

ใช่ค่ะคือยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยจนเขาเสียชีวิตนะคะ

วันนี้ครับทางพันตำรวจเอกประเวศศรีนาถผู้กำกับการสภ.พระประแดงก็เลยนำสิบตำรวจโทสมลักษณ์ ที่เป็นตำรวจ ที่ขับรถสายตรวจในวันนั้น
แล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บคนตายเนี่ย มาที่วัดคู่สร้างนี่ฮะ มาเพื่อขอขมาญาติขอขมาศพมารดน้ำศพ แล้วก็คุกเข่า
ไหว้พี่ชายไหว้ญาติของ วราอานางสาววราพรที่เสียชีวิตนะครับ ก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจนะครับบอกว่าไม่ได้ตั้งใจขับรถชน เดี๋ยวจะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตและคนเจ็บอย่างเต็มที่
ซึ่ง สิบตำรวจโทสมลักษณ์บอกว่าตอนนี้เครียดมาก อยากบอกไปถึงดวงวิญญาณของนางสาววราพร ว่า ตัวเอง
เสียใจมาก ไม่ได้อยากขับรถชนใครทั้งนั้น จากนี้ไปจะระมัดระวังมากขึ้นในการปฏิบัติหน้าที่
แน่นอนครับเครียดอยู่แล้วครับเครียดเครียดแน่นอนครับ อยากจะบอก
อะไรกับดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตไหมครับ ก็ คือ
เสียใจจริงครับคือไม่อยากไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครับ
คือผมไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ
คือไม่อยากไม่อยากไม่อยากชนใครทั้งนั้นครับ
วันนั้นขออโหสิกรรมครับคือไม่ได้ตั้งใจจริงครับ
คือไม่ว่าใครไม่ได้อยากจะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นครับ
คืออยากจะ คือครับมันคืออุบัติเหตุจริงครับ
แต่พอมันมีความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นมันก็ต้องสอบสวนกัน
เรื่องนี้ก็เลยมีทั้งคดีอาญาแล้วก็วินัยนะครับ
ตำรวจโทสมลักษณ์นะครับถ้าทางคดีอาญาตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาก็คือ
ขับรถโดยประมาทเฉียวชนผู้อื่นเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำไปแล้วตอนนี้ก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
การตรวจสอบจุดเกิดเหตุร่องรอยการเฉียวชนของรถ
ผลการชนะสูตรพลิกศพกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุต่าง
เพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยฮะตามวันเกิดเหตุแบบนี้นะครับ
ที่เขาให้ปากคำกันไว้ส่วนความผิดทางวินัย
ภูมิกับการสพพระประแดงได้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ระหว่างรอผลก็สั่งให้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายธุรการก่อน
จนฝากผลการตรวจสอบข้อที่จริงทางวินัยจะออกมานะครับ
อันนี้เรื่องทางวินัยนะคะส่วนการช่วยเหลือเยียวยา
ญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตเบื้องต้นก็จะให้ความช่วยเหลืองานทางพิธีทางศาสนา
กว่าจะเสร็จสิ้นรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ส่วนค่าสินใหม่ทดแทนก็จะประสานกับประกันภัยช่วยเหลือเยียวยาค่ะ
พอขอขมาผู้ตายแล้วนะคะสิบตำรวจโทสมลักษณ์ก็ไปเยี่ยมอาการคนเจ็บ
ที่โรงพยาบาลบางประกอบสามเพื่อขอโทษและรับปากว่าจะรับผิดชอบด้วยนะคะ
คนเจ็บอีกคนนึงเขาบอกว่าโอ้โหมารู้อีกทีแฟนสาวเสียชีวิตอะ
เขาบอกว่าถึงแม้จะคบกันไม่นานเท่าไหร่แต่เขาผูกพันกันมากครับ
ตอนแรกไม่คิดเลยว่าแฟนสาวจะเสียชีวิตเพราะมีบาดแผลอะไรแค่นิดหน่อยเอง
ตอนนี้เสียใจมากเลยนะคะมารู้อีกทีโอ้ตัวเองยังเจ็บแล้วแฟนก็เสียชีวิตไปแล้ว
ในอีกมุมนึงเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจก็ต้องบอกว่าก็เสี่ยงอันตรายนะ อืมค่ะ
แต่มันก็ต้องรับผิดชอบเยอะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่คนอื่นอาจจะไปโดนลูกหลงอะไรแบบนี้นะครับ